แน่นอนค่ะช่วงนี้ประเทศไทยนะคะ

ที่ชื่อไทยว่าลำไยนี่แหละค่ะคุณ

เลยเข้ากับช่วงเทศกาลนี้พอดีเลยนะคะ

สาวลำไยหายทองคำค่ะ
ผู้มีเจ้าของวิวนะคะ
ยอดฮิตเลย สองร้อยเก้าสิบสี่ ล้านวิวคนนี้ค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะเปิดตัวอย่างเป็นทางการไปที่เรียบร้อยนะ

แขนยาวนะเออนะคะ

ดูเรื่องการลาดเทศะเป็นสำคัญค่ะ

โดยผู้จัดการส่วนตัวกระซิบบอกกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐนะ
ว่าสาวลำไยเลือกเสื้อผ้าด้วยตัวเองเลยนะคะ
เชื่อว่าคุณผู้ชมเนี่ยคงอยากจะเห็นลีลา
ว่าถ้าเป็นงานที่มีผู้หลักผู้ใหญ่เยอะอย่างนี้
ลีลาของเธอจะเป็นยังไงเอาไปชมกันหน่อยค่ะ
หากว่าเธอนั้นเลิกกันกับเขาเรื่องของสองเฮาสิเป็นไปได้บ่บ่ได้เข้ามาเพื่อกดดันแต่ว่าฉันนั้นแค่รอ เปล่าเลิกกันแน่จองผู้สาวขา อยากเป็นผู้สาว นี่ไงคะลีลาซอฟต์บนเวทีผ่านไปแบบนี้นะคะ
มาดูลีลาการเชิญชวนพี่น้องคนไทย
ช่วยกันทำนำลำไยนะคะคุณมากินลำไยค่ะ
งานนี้บอกคุณผู้ชมก่อนนะว่า
มันก็จะดูแบบเขินหน่อยอะค่ะ
เดี๋ยวไปฟังน้องลำไยกันหน่อยนะคะ
ลำไยนะคะเพื่อเป็นการช่วยเกษตรกรบ้านเราด้วยนะคะ
แล้วก็ ช่วยซื้อด้วยนะคะแล้วก็มีประโยชน์อย่างนี้นะคะ
งานรีบลงเรียบร้อยเขาก็จัดให้ได้
แต่ว่ากระโปรงสั้นก็พอน่ารักนะคะคุณ
ที่สำคัญลีลากำลังพอเหมาะพอควรเนี่ยน่ารัก
แล้วก็น่ากินด้วยนะคะสำหรับผลไม้ชนิดนี้